ต่อที่อุทัยธานีนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นะคะ
ผู้ต้องขังในเรือนจำที่อุทัยธานีเนี่ยนะคะ
ญาติของผู้ต้องขังบอกว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำมีการปกปิดตัวเลขผู้ป่วยที่แท้จริงหรือเปล่า
ตอนนี้เรียกร้องเลยนะคะบอกว่าอยากให้เปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงออกมา
ญาติเขาไม่เชื่อนะคะตัวเลขที่รายงานกันมาในแต่ละวัน
และที่สำคัญความเป็นอยู่ในเรือนจำตอนนี้แร้นแค้นมาก
คนที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาส่งสัญญาณออกมาบอกบอกว่าโอ้โหอาหารการกินก็ไม่เพียงพอ
คือผู้ต้องขังต้องดูแลกันเองสุดท้ายแล้วนี่ค่ะกลายเป็นภาพนี้นะคะ
ญาติของผู้ต้องขังเรือนจำของจังหวัดอุทัยธานี
รวมตัวกันมาสักประมาณยี่สิบคนค่ะ
ไปยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีคือคุณนรง รักร้อยนะคะ
เพราะเป็นห่วงว่าสถานการณ์โควิดในเรือนจำ
กลัวว่ามันจะบานปลายมากกว่านี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศที่ญาติญาติเขาออกมาเรียกร้องกันหน่อยนะคะ
ก็อยากรู้ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะว่าติดกี่คนหายกี่คนเสียชีวิตกี่คน
แล้วอย่างคนที่อาการหนักอะค่ะญาติเขาก็เป็นห่วงน่าจะแจ้งเขาหน่อย

ก็ให้บ้างค่ะแต่ว่าคิด
พ้นโทษออกมาค่ะแล้วโอ้โหเขามา

ข้างในแย่มากเลยค่ะพี่ ทั้งอาหารการกิน อืม
สึกหดหู่ เอออย่างอาหารเนี่ยก็
ข้าวมีสามมื้อก็จริงค่ะพี่แต่จะเป็นน้ำต้มมีหมูร้อยสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยยาก็
ไม่ไม่เพียงพอแล้วจนนักโทษต้องโวยวายเหมือนข้างในเป็นแบบสลัมแล้วค่ะเสียงดังแบบว่า เหมือนแบบก็ใช้คำหยาบกูจะตายกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมึงไม่มาสนใจกันหรือไงอะไรเงี้ย
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโฟกัสไปที่เฉพาะหนังสือที่ร้องเรียนเนี่ยนะคะ
ข้อหลักเลยที่ญาติของผู้ต้องขัง
ร้องเรียนไปทางเรือนจำนะคะก็คือหนึ่ง
เรือนจำแจ้งจำนวนผู้ติดเชื้อรายวัน
แต่ละวันติดเชื้อกี่คนหายกี่คนเสียชีวิตกี่คน

เพราะที่ผ่านมาญาติบอกว่าเรือนจำเนี่ยน่าจะปกปิดข้อมูล
สอบถามอะไรก็มักจะไม่ค่อยได้คำตอบอะค่ะ
ขอให้เรือนจำแจ้งญาติผู้ต้องขังที่มีอาการหนักหนักขนาดไหน
หนักถึงขั้นต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ญาติกังวลบอกว่าผู้ต้องขังอาจจะได้รับการรักษาที่ล่าช้า
ถ้าเกิดว่ารักษาล่าช้าก็อาจจะทำให้เขาตายได้นะคะข้อที่สาม
ก็คือขอให้เรือนจำรายงานการดูแลรักษาผู้ป่วย
แล้วก็ลักษณะของโรงพยาบาลสนามค่ะ ข้อสี่นะคะ
ขอให้เรือนจำเอาใจใส่ผู้ป่วยให้มากกว่านี้
ถ้าติดขัดตรงไหนก็แจ้งญาติมา
ญาติเนี่ยพร้อมจะดูแลช่วยเหลือนะคะ
หรือทางเรือนจำไม่สามารถดูแลผู้ต้องขัง

ให้ผู้มีอำนาจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะคะ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมญาติบอกเพิ่มเติมบอกว่า
ข้อกังวลก็คือผู้ต้องขังให้ข้อมูลบอกว่า
ข้างในเนี่ยเอ้าล่ะคะ
ข้างในไม่มีโรงพยาบาลสนามตามที่เรือนจำแจ้งกับญาติ

มีการนำผู้ที่ไม่ติดเชื้อไปรวมอยู่กับผู้ที่ติดเชื้อ

บางคนเป็นก็รักษากันเองช่วยเหลือกันเองหายกันเองนะคะ

ไม่มีคุณหมอเข้าไปดูอาการด้วยนะ
ไม่มีคุณหมอเข้าไปดูอาการค่ะวิธีการคือ
ถ้าใครมีอาการหนักก็จะมีการเป่านกหวีด

นักโทษต้องออกมาโวยวายเพราะกลัว
กลัวว่าเพื่อนที่เป็นโควิด
เดี๋ยวจะมีอาการสุดหนักแล้วเสียชีวิตในที่สุดนะคะ
ก็ได้รับการยืนยันมาบอกว่า ทางเรือนจำดูแลผู้ต้องขังตามมาตรฐานการรักษาและทางโรงพยาบาลอุทัยธานีก็ดูแลเรื่องการ
รักษาผู้ป่วยเป็นอย่างดีพร้อมกับชี้แจงให้ญาติเข้าใจแบบนี้นะคะ
นี่คือตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเรือนจำที่อุทัยธานีนะฮะ
ค่ะนะคะก็มีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะชี้แจงมาว่าแบบนี้ค่ะ